พี่ไมค์พี่รมพรคุณผู้ชมขาฟังไม่ผิด
เดี๋ยวจะพาไปดูพี่ไมค์เข้ามาเต้น
ปกติร้องแบบซึ้งหวาน
แต่จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก

ครองใจแฟนคลับมานานเป็นสิบสิบปี
ไม่เคยไม่เคยได้เห็นพี่ไมค์ลุกขึ้นมาเต้นกับเขาด้วย
ส่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์โอ้ย
แดนซ์กับรุ่นน้องบักหล่าแซคชุมแพ
พี่ร้องน้องรำก็ม่วนคักม่วนแน่
เป็นไงคะรุ่นใหญ่เขาแดนซ์พร้อมแทะเม็ดบักแตงโม
โอ้โห โพดโพอยู่เด้อ
จังหวะมันได้ โยก โยก โยก โยกมันอยู่เด้อพ่อใหญ่
อยู่เมืองกรุงไม่ค่อยได้พ้อกัน
ก็เลยแดนส์มันใส่กันโลดจ้า
ซิงเกิลหน้าขอเป็นเทคโน อี ดี เอ็ม เด้อพ่อใหญ่